ค่ะแต่ว่าการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจะมีวันศุกร์นี้
เดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าการต่อสัญญาเนี่ยมันต้องดูเรื่องผลการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ก่อนนะครับ
หลายคนก็เลยยังไม่แน่ใจว่าต่อหรือไม่ต่อ
สุดท้ายจะมีการต่อสัญญาวันศุกร์นี้นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะช่วงสายที่ผ่านมา
ค่ะอาเกรานิชิโนนะคะเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็เดินทางไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา
แล้วก็ยังพูดคุยต่อเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ด้วยค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาบอกว่าณตอนนี้ทั้งนิชิโนและสมาคมกีฬาฟุตบอล
ได้บรรลุสัญญาส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งสัญญาฉบับนี้นะคะก็จะต่อยาวออกไปอีกสองปีด้วยกัน
เรื่องต้นก็จะไม่มีการเปิดเผยเรื่องรายละเอียดของเงินเดือน
หรือว่าโบนัสนะคะว่าจะได้เพิ่มขึ้นจากสัญญาเดิมหรือไม่ค่ะ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เวลา สิบ นาฬิกาที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
นอกจากนี้นะครับบิ๊กออสยังเผยว่าหลังต่อสัญญากับอากิระนิชิโนะนะครับทางนิชิโนะ
ที่จะเข้ามาช่วยกุญสือชาวญี่ปุ่น
ในเรื่องข้อมูลการทำทีมเพื่อให้มีแนวทางเดียวกัน
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศก็ยังพูดถึงเป้าหมายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบที่สองด้วยนะคะว่า
สตาฟและก็แฟนบอลก็หวังว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้
แต่ในโทนเมนต์การแข่งขันแบบนี้ทุกทีมแข็งแกร่งเหมือนกันหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือโฟกัสไปเป็นเกมต่อเกมนะคะ
เพื่อให้การแข่งขันในแต่ละเกมออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ไปให้ไกลที่สุดในทุกๆทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่งขันค่ะ
ขณะที่นิชิโนะนะครับก็บอกว่าหวังจะพาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ให้ได้
คือถ้าตามข่าวกับ สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีการเพิ่มจาก สามสิบสอง เป็น สี่สิบแปด ทีมนะครับค่ะ
ต้าทวีปเอเชียก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
เป็นโอกาสที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ
เบื้องต้นได้มีการวางแผนกับโลมาโกช่าไว้แล้วนะครับ
ในแผนระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าสามารถโฟกัสและทำตามแผนที่วางไว้ได้
หมายที่ตั้งไว้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ
กุญสือวัย หกสิบสี่ ปีนะครับยังบอกว่าตนจะยังใช้ทีมงานผู้ฝึกสอนชุดเดิมที่เป็นคนไทย
เพราะยังมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของสตาฟ
และทุกคนทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวนะครับ
ส่วนโค้ชผู้รักษาประตูจะเป็นอมรินยาวดำนะครับ
ที่เข้ามารับงานต่อจากซาซาโทดิชที่หมดสัญญาไป
ขณะที่โค้ดฟิตเนสนะครับจะใช้ทีมงานจากญี่ปุ่นเข้ามาเสริมทีมครับ
วันศุกร์นี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
สำหรับกุญซือทีมชาติไทยคนนี้ทำงานต่อไปอีกสองปี
ก็ต้องรอดูผลงานทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่
เพราะว่าจะมีแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดด้วยนะคะ

ใช่ครับจะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียนะครับ